ได้มีการยกเลิกจัดการแข่งขันฟุตซอล
เหลือเพื่อเป็นการป้องกันสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดีของผู้เล่น
เจ้าหน้าที่ทีมและก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจึงตัดสินใจยกเลิกการแข่งขันในปีนี้
และเพื่อเป็นการเริ่มต้นใหม่ตลอดจนทำให้หลีกฟุตซอลในประเทศต่างๆมีความสมบูรณ์มากที่สุด
ต่อกันที่ข่าวดีของวงการฟุตบอลหญิงไทยกันบ้างนะครับ
จนถึงสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้นะครับสำหรับมิรันดาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
โดยเป็นหนึ่งในนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันสิบเก้า ที่ฝรั่งเศส
เราคิดว่าเธอจะได้รับประโยชน์อย่างมากในการลงเล่นต่อเนื่องกับคริสเตียนสตัส
และคาดว่าจะก้าวมาเป็นกำลังหลักของทีมในปี สองพัน
ขณะที่เมนด้าเองก็บอกว่ารู้สึกตื่นเต้นมากครับ
ไม่เพียงแต่ได้รับในเรื่องสัญญาอาชีพจากโอแอลเลม
ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วก็พร้อมสำหรับการเดินทางในครั้งนี้นะครับ